หวานมากขนมเบื้องโบราณบอกเลยว่าร้านนี้
มาร้านขนมเบื้องโบราณท่านรองปรีชาอยู่ที่ตำบลเกาะ
จ๊ะร้านเนี่ยตั้งอยู่ข้างถนนสาย
หลักตำบลเกาะเทโพตั้งใจจำให้ดี เราร้านนี้จะอยู่ ครับ
เลยวัดเกาะเทพมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เจ้าของร้านก็คือนายปรีชาเสงดีอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเทโพ
เหตุที่มาทำร้านขนมแบบนี้

เบื่อที่จะเล่นการเมือง

ก็เลยมาจับกระทะนำสูตรขนมเบื้องรุ่นแม่มาขายอีกครั้ง
ขนมเบื้องที่บอกกันนะมันไม่ใช่ขนมเบื้องหวานแบบที่เราเคยทาน อะถูกต้องมันคือขนมเบื้อง นี่มันขนมเบื้องโบราณ
แบบนี้เน้นแบบแป้งแป้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้บางกรอบ
เขาจะใช้แป้งข้าวเจ้ากะทิและเกลือผสมกัน

ส่วนไส้เป็นสูตรที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะจ๊ะ

มะพร้าวขูดผัดกับน้ำตาลแล้ว

แล้วใส่สีนิดนึงให้มันสวยงาม
ถั่วลิสงคั่วหอมตำตำบดให้ละเอียด
ใส่ผักกาดเค็มสับละเอียดด้วย

แล้วยังมีผักชีถั่วงอก

วิธีการทำนะคุณต้องตั้งกระทะให้ร้อนเห็นไหมคะ

กลิ้งไปนะคะพอแป้งกรอบ
แล้วค่อยใส่ไส้แล้วก็เตรียมห่อ

มันจะมีแบบนิ่มกับแบบกรอบ
อแล้วเขาขายแพ็คละยี่สิบบาท

แล้วบอกเลยว่าวันนี้พิเศษสุด
ทางร้านเขามีโปรโมชั่นดี
มาฝากแฟนรายการตลอดข่าวด้วยจ้า

วันนี้ทางร้านขนมเบื้องรองปรีชาสาขาสอง
มีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ มาฝากครับ

ทางร้านขนมเบื้องรองปีชา

ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ

โปรโมชั่นดีแบบนี้ถ้าสนใจ

สามารถโทรสั่งจองล่วงหน้าได้ด้วย

ร้านขนมเบื้องโบราณท่านรองปรีชา

ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไป

ช้าหมดอดนะจ๊ะโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์
ขึ้นให้ด้านล่างแล้วมีโปรโมชั่นดีมาฝาก
ดีมากเลยอะ

กรอบด้วยแล้วแบบนิ่มหนาด้วย

มีโอกาสรีบไปเลยเพราะว่าได้โปรโมชั่นดีด้วยนะคะ